ทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเรื่องนี้ให้แบบรอบด้านคุณผู้ชม
ทีมข่าวเราไปถึงอู่รถเมย์นะคะ
อู่รถเมคันนี้คันที่เกิดเหตุก็คือหนึ่งสองสี่นะคะ
ย่านศาลายาไปถึงเนี่ยก็เจอรถเมย์จอดอยู่สองสามคัน
แต่ไม่เจอรถเมคันนี้คันที่เกิดเหตุ
คันนี้หมายเลขทะเบียนคือ หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งแปดหนึ่ง สีขาวฟ้า
ไม่เจอกระเป๋ารถเมย์ที่อยู่ในคลิปไม่เจอคนขับรถเมย์ที่อยู่ในคลิปนี้
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานบอกว่าทั้งสองคนเขาเป็นคนดีมากนะ

เขาบอกไม่น่าเชื่อว่าจะมีพฤติกรรมแบบนี้
ทั้งสองคนนี้นะคะคนขับรถเมย์เนี่ยชื่อว่านายสมคิดพิมพ์วันหรือเตี้ย

กระเป๋ารถเมย์หรือว่ากะปีเนี่ยนะคะผู้หญิงก็นางสุขสมศรีสุโขหรือปุ้ย
ทีมข่าวของเราไปคุยกับในท่ารถเมษายหนึ่งสองสี่ค่ะ
นางบุญชุบปานกลับ
เขาบอกว่ายังไม่เจอสองคนนี้เลยนายท่าบอกนะคะ
ยังไม่เจอทั้งคนขับทั้งกระเป๋าที่อยู่ในคลิป
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไปวิ่งรถกันตั้งแต่เช้ากลับบ้านไปแล้ว

นายท่าบอกว่าไม่คาดคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
สองคนนี้จะมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะปกติทั้งคู่เนี่ย

บอกให้ทำอะไรก็ทำเป็นคนเชื่อฟังมากค่ะ
ที่เขาจะรู้กันหมดดีว่า คนเราถ้ามันไม่เหลืออดมันก็คงจะไม่ลุกมาใช่ป่ะล่ะ แล้วนี่เรื่องนี้เราก็ไม่รู้นะว่าไปพูดอะไรให้แกต้องโมโหนะ แล้วตอนนี้ก็รู้อยู่ว่าอากาศมันร้อนนะนะ
ได้ชกไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฉันก็ไม่รู้นะ
คือว่าได้แต่ว่าจะแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้
เคยได้ฟังโมโหวูบนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ทั้งสองคนเนี่ยเออมีนิสัยยังไงครับผม โอ้ก็ดี
ทั้งสองคนเนี่ยมีวิสัยยังไงครับผม

เราต้องเรียกอบรมอยู่แล้วจ้ะเดี๋ยวให้เจอเขาจะต้องบ่นมันให้เยอะเลยจ้ะ

ฉันนะพูดตรงนะ ในท่าบอกยังไม่เจอตัวเลยถ้าเจอ
ต้องเรียกคุย ก็เลยไปคุยกับ ไม่เคยเถียงฉันเลยเนี่ย
เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะนางสาวมณ์เทียนทัพสิริบอกว่าเพิ่ง
ข่าวเหมือนกันไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

เธอก็เคยเจอผู้โดยสารลักษณะแบบนี้เหมือนกัน

ด้วยความสุภาพเพื่อให้ผู้โดยสาร

ผู้โดยสารจะทำตามหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน

ก็รู้จักมาก็ตั้งแต่เริ่มทำงาน

ไม่ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบไหนนะคะ

แล้วอีกอย่างหนึ่งผลเสียก็ตกกับพวกหนูด้วย

ตกลงต้นสายปลายเหตุมันมายังไงค่ะ
ถามว่าหนูเคยเจอกรณีไหมหนู

เคยเจอไหมหนูเคยเจอค่ะเคยเจอเหมือน
แต่ว่าอย่างว่าแหละ

แบบว่าร้อยพ่อพันแม่ใช่ป่ะขึ้นมาอย่างนี้

บอกเนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะคือเวลาที่มีคนทำกิริยาใส่ผู้โดยสารแบบนี้แล้วถูกสังคมออนไลน์หรือว่าถูกประนามเนี่ย
ผลเสียมันอยู่ที่คนส่วนใหญ่เขาโดนไปด้วยอย่างคุณมณ์เทียนบอกเขาก็เคยเจอ ทั้งคนเมาทั้งคนทำกิริยาไม่ดี ค่ะ
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยอาศัยคืออดทนเอาแต่กับคนอื่นที่มีปฏิกิริยาออกไปเนี่ยผลเสียมันส่งสะท้อนกลับมายังเพื่อนร่วมอาชีพทุกคนทันที